เป็นโรงงานผลิตเอทานอลจากกากน้ำตาลเพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคขนส่ง
โดยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ สามแสนลิตรต่อวัน
แต่จากข้อมูลของกรมธุรกิจพลังงานพบว่า
ปัจจุบันประเทศไทยมีโรงงานผลิตเอทานอน ยี่สิบแปด โรง
มีกำลังการผลิตเอทานอนรวม หกจุดเจ็ดสอง ล้านลิตรต่อวัน
แต่ปริมาณการใช้กลับลดลงจาก สอง ปีก่อน มาอยู่ที่ สามจุดหก ล้านลิตรต่อวัน
ประกอบกับผู้บริโภคหันมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น
เราจะเห็นเลยว่ายังไงก็ใช้น้ำมันเป็นหลัก
เราก็อาจจะใช้เอทานอลถึง หก ล้านลิตรนะคะ ต่อวัน
ซึ่งมันจะเป็นกำลังการผลิตที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้
แต่ถ้าหลังสิบปีในอนาคตไปแล้วเนี่ย
ตรงนั้นแหละเราต้องหาตลาดอื่นในการรองรับในเรื่องนี้
เพราะว่าเอทานอลเนี่ยเป็นสินค้าเชื้อเพลิงชนิดหนึ่ง

ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะเข้าไปสู่ตลาดที่
กรมธุรกิจพลังงานมองร่วมกับทางพอพอ.
เรื่องของอากาศยานยั่งยืนหรือตลาดอื่นๆค่ะ
กรมธุรกิจพลังงานร่วมกับกรมพัฒนาพลังงานทดแทน
และอนุรักษ์พลังงานมีความเห็นตรงกันว่า
เชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนจะเป็นพลังงานสะอาดชนิดใหม่
พลังงานในระยะยาวต่อไป
นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพ อัญชลีสิริมั่ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน